ไปต่อกันที่ข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยก็แล้วกัน
คุณผู้ชมค่ะกับข่าวนี้เลยนะนี่เลย

คุณออฟดอกฟ้าอาสยามไงคนนี้โดนเข้าใจผิดนะคะเอาภาพที่เธอเนี่ย
เคยไปไหว้อดีตพระกาโตไปแชร์จนเธอนั้นโดนทัวร์ลงคุณผู้ชม

ผู้หญิงที่ทำให้พระน่ะศึกคนนี้ใช่ไหม

โอ้โหทัวร์ลงคุณผู้ชมด่าคือหนักมาก
ขอเลยขอเปิดใจกับน้องอ๊อฟดอกย่าอาสยาม
ร้องเพลงมานานนะคะไม่ดังเพราะว่าผลงาน
แต่ด้านมาดังเพราะเรื่องเฉาแบบนี้

คนเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าบางเพจ
คุณผู้ชมเธอก็เนี่ยบอกว่าเนี่ยภาพที่คนเอาไปแชร์ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเคยไปร่วมทอดกฐินกับพระกาโตะ เคยเจอกันแค่สามครั้งในงานบุญทั้งนั้นเลย ไป จริง
ยืนยันนะไม่เคยมีเรื่องชู้สาวเลยสักนิดเดียว
พอเป็นประเด็นขึ้นมามีคนเข้าใจผิดคิดว่าผู้หญิงในข่าวเป็นเธอ
ต้องรีบมาโพสต์ชี้แจงค่ะ
คนเนี่ยก็ยังมาหาว่าเธอหิวแสงเข้าไปอีกนะ

เพราะว่ามันเป็นภาพของเธอไงเธอเสียหายไง

อยากมีชื่อเสียงเรื่องดีมากกว่า
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากจะเกี่ยวข้องหรอกคุณผู้ชม
คณะทัวร์ลงขนาดนี้ไม่ไหว
แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องปวดหัวปวดเหตุนะจ๊ะ
เรื่องดีค่ะก็มีทำให้ยิ้มออกเหมือนกัน

อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวเออไม่กล้าบอกผัว
เพลงนี้น้องอ๊อฟเนี่ยเขาร้องเอาไว้บอกเลยว่าเพลงนี้
คุณอ๊อฟเขาเป็นต้นฉบับนะแล้วตอนนี้ศิลปินดารานักร้องนะคะ
ทั้งเต้นโคเวอร์แล้วก็ร้องกันแน่นมากเวอร์
อย่างเห็นเวอร์ชั่นล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
นี่คุณผู้ชมน้องอ๊อฟเนี่ยเขาก็จัดให้นะเพื่อแฟนคุณผู้ชม

หลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีดงอชื่อมีดงอชื่อมีดงอเล
ไม่ขอรักใคร และรักผัวคนเดียวที่อ่อ
พักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัว
เนื้อหามันเป็นประมาณว่าตัวเองมีสามีอยู่แล้วนะ
แต่แอบไปรักคนหล่อเออแต่ว่าแอบไปปันใจให้คนหล่อ

แจ๊กกะลีนเนี่ยเต้นเพลงนี้คล่องเลยนะ
ประหนึ่งว่าเอ๊ะมีสามีแล้วหรือเปล่า
คือชอบเอ็มวีมากคุณผู้ชมเนี่ย
คือพูดตรงก็คือมาแอลผู้ชาย

ขอขอบคุณไปยังน้องลำไยหายทองคำด้วย
คือน้องลำไยหายทองคำเนี่ยเอาไป cover ค่ะ
จนเพลงนี้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างนั่นเองนะ
ถามเรื่องคิวงานตอนนี้น้องอ๊อฟบอกว่าโอ้โหพี่ขึ้นมาเลยใจเนี่ยมันชื้นขึ้นมาเลย

เดือนนี้คุณผู้ชมเต็มหมดแล้วแต่แต่แต่แต่
เดือนหน้าเขาบอกเขายังว่างอยู่นะ
หนูยังไหวค่ะพี่อยากจองวันไหนเดือนหน้าว่ากันโลดค่ะพี่จองมาได้เลย
แม่ปังมากเลยนะอกหักไม่กล้าบอกผัวนี่
กำลังระบาดหนักเป็นกระแสอยู่ในติ๊กต๊อกอยู่ในขณะนี้เลยนะคุณผู้ชมนะ